ฉันอยากพาคุณสองคนและคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้
บอกแบบนี้เลยว่าเหตุการณ์เรื่องของไฟดูดอย่าทำเป็นเล่น
โยงไฟต่อไฟโดยเฉพาะเหล่าพ่อค้าแม่ค้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นรถเข็นก๋วยเตี๋ยวใหญ่อยู่ริมถนน
แม่ค้าสองคนถูกไฟดูดคุณผู้ชมต้องไปดูนาทีตอนเกิดเหตุ
แล้วอันนี้มันเกี่ยวกับไฟช็อตหรือน้ำที่เขาล้างของออกมาด้วย
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะฮะ

คุณดูแล้วนะครับคุณดูแล้วนะครับ
คุณดูแล้วนะครับ

อันนี้คือคนเจ็บคนแรกเนี่ยนะคะ

อันนี้คือคนเจ็บคนแรกเนี่ยนะคะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้น่ากลัว

แล้วก็เดินไปหน้าร้านอยู่ล้มเลย

เป็นเหมือนถาดเหล็กถาดสังกษีอันหนึ่ง
พอเดินไปจังหวัดแล้วมันจะมีน้ำอยู่ที่พื้นไหลออกมาเป็นทาง

เป็นอะไรปรากฏโดนช็อตแล้วล้มไปอีกเป็นคนที่สอง

ใช่ค่ะออกมาพยายามลากตัวออกมาจากจุดนั้น

เกิดไฟดูดนะคะคือดีค่ะที่แม่ค้าคนที่สามที่เดินเข้าไปตะโกนบอกให้รีบถอดปลั๊กก่อน
แล้วอีกคนนึงที่ได้ยินก็เลยเดินไปทำการถอดปลั๊กเหตุการณ์นี้น่า
เล่าเลยว่าตอนนั้นเอาจริงเป็นเวลาเก็บร้านไม่ใช่เวลาเปิดร้านนะ
แล้วตอนเกิดเหตุบอกว่าสายไฟเนี่ยมันอาจจะขาดขาดแล้วไฟรั่วรั่วลงไปที่โครงเหล็กรถเข็นก๋วยเตี๋ยว
แล้วไม่มีใครเลยที่รู้แม่ค้าคนแรกที่เดินไปเหมือนเอาไอ้กระบะที่ฉันบอกตอนแรกเอาถาด
จะเอาไปวางของสดโดนดูดคนแรกหงายหลังล้มตึง
คนที่สองก็เข้าใจว่าลื่นน้ำที่ล้างหรือเปล่าเพราะล้างของเก็บร้าน
ก็เลยเข้าไปช่วยปรากฏโดนไฟดูดอีกค่ะ
ทีนี้ทางด้านของเนี่ยล่ะคุณผู้ชมคะแม่ค้าคนที่สามที่บอกว่ารู้ว่าไฟรั่วแล้ว
ก็เลยรีบบอกให้ถอดปลั๊กแล้วทุกคนพยายามจะลากร่างของทั้งคู่ออกมา
ตรงนั้นน้ำเต็มเลยคุณดูดิ เพราะเขาล้างของเก็บร้านไง มันมีน้ำเป็นสื่อด้วยอะ
พอลากออกมาได้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีการถอดปลั๊กออกก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว
ตอนนี้เนี่ยแม่ค้าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องรีบประถมพยาบาลกันเลย
เพราะแม่ค้าทั้งสองคนไม่ได้สตินะคะแล้วก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะ
คือเขาบอกว่าปฐมพยาบาลกันจนทั้งสองคนได้สติฟื้นขึ้นมาแล้ว
แล้วก็มีอาการแค่เคล็ดขัดยอกจากการล้มเท่านั้น
โชคดีนะคุณนะที่ยังมีคนคอยช่วยแล้วก็ช่วยได้อย่างถูกวิธีด้วย
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ